ตอนนี้มาดูเรื่องหนึ่งที่มีการแชร์อยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นด้วย

เวลาเจอเพื่อนบ้านลูกบ้านมีพฤติกรรมแบบนี้

คุณสืบสกุลถามก่อนว่าเวลาคุณอยู่ในหมู่บ้านแบบนี้

ครับโอ้สาธารณูปโภคในหมู่บ้าน

แต่ทีนี้ค่ะมันมีปัญหา
อยู่ตรงที่ว่าคาดว่าลูกบ้านคนนี้เนี่ย
เพราะว่าเขาก็มีปมปัญหาเรื่องของการไม่จ่ายค่าส่วนกลางกันอยู่แล้ว
ทีนี้พฤติกรรมที่ลูกบ้านคนนี้ทำ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้
แล้วเขาก็เอาหลายคลิปเลยมาแชร์
คุณผู้ชมดูนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ผู้ชายคนนี้เขาจอดรถบริเวณทางเข้าหมู่บ้าน
หลังจากนั้น เขาก็ลงมาจากรถ
เอาถุงดำลงมาด้วยเทขยะทิ้งเตะเตอะไปหมดนะ
ใช่คือมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงต้องมาทำแบบนี้หลังจากนั้นมาที่หน้ากล้องวงจรปิด

แล้วไม่ได้แค่คลิปนี่มีเต้น ด้วย คุณ เต้น เต้น โอ้ย
คือเห็นภาพชัดนะมุมอื่นมีอีกเพียบเลย
แล้วเดี๋ยวดูพอเขาเสร็จจากตรงนี้แล้วอันนี้อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ
ก็เทขยะเหมือนกันนะ
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเทขยะอย่างเดียวนะคุณ
มันยังมีอีกเขายังเอาแบบขวดน้ำ
ขวดที่ใส่น้ำแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำอะไรเนี่ย
มีคนบอกว่าเป็นน้ำปัสสาวะด้วยนะ
เอามาราดตรงหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
มีอีกหลายพฤติกรรมเลยขับรถชนกรวยบ้าง
เอามือไปปัดกล้องวงจรปิดบ้าง
ทีนี้พอเห็นคลิปนี้ทีมข่าวของเราค่ะ
คุณกิติศักดิ์บอกว่าโอ้โหงั้นต้องลงพื้นที่หน่อยละ
ไปดูหมู่บ้านที่เกิดเหตุหมู่บ้านนี้เลย
หมู่บ้านหรูอยู่นะคะ อยู่แถวซอยลาดรามคำแหง หกสิบสี่ทับสาม
ก็ไปสอบถามไปถึงบ้านเลย
เขาแชร์บ้านเลขที่ของลูกบ้านคนนี้เลย
ทีนี้ไปถึงก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
บอกว่าเป็นแม่ของผู้ชายในคลิป
ตอนนี้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นหมดแล้ว
แล้วก็สาเหตุที่ลูกชายทำลงไปเนี่ย
เพราะว่ารู้สึกเก็บกฎที่ครอบครัวของเขาเนี่ยถูกกลั่นแกล้งจากทางนิติบุคคลของหมู่บ้าน
อันนี้คุณแม่ให้ข้อมูลกับเรานะคะ
ทีนี้แม่ก็เลยบอกกับลูกชายไปบอกว่า
แต่ว่าการที่ลูกไปทำแบบนี้มันก็ไม่ดีนะมันไม่เหมาะสม
ซึ่งทางด้านนายปฐมพลเที่ยงวงก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าได้นำหลักฐานที่ลูกบ้านในหมู่บ้านสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
มาปรึกษาตำรวจสอนอหัวหมาก
นายปฐมพลก็คือเป็นในคณะกรรมการนิตินี่แหละค่ะ
แล้วก็บอกว่าเอามาปรึกษากับตำรวจสนหัวหมากตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมแล้ว
ซึ่งลูกบ้านคนนี้เขามีพฤติกรรมแบบนี้เลยคุณผู้ชม
คือขับรถไปชนกรวยที่ตั้งเอาไว้ในหมู่บ้าน
แล้วก็เนี่ยค่ะเอากองขยะมาเท
บางทีก็มีการนำปัสสาวะนำใส่ขวด
แล้วก็มาเทราดทิ้งไว้บริเวณป้อมรอปภ.
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ใช่แล้วบางทีขับรถมานะ

ทำให้คนอื่นในหมู่บ้านลูกบ้านคนอื่นเนี่ย

ทีนี้พอนิติบุคคลทราบเรื่องนี้
ก็ไปคุยกับครอบครัวของลูกบ้านที่ก่อเหตุ
แต่มันก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
นิติเขาบอกนะคะบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากการที่
นิติบุคคลหมู่บ้านฟ้องร้องเรียกเงินค่าส่วนกลาง

เขาไม่จ่ายมาตั้งแต่ปี๕๒

รวมทั้งหมดที่ต้องจ่ายเนี่ยเป็นเงิน สองแสนเก้าหมื่น บาท
จนทำให้ทางฝั่งลูกบ้านเองเขาก็เกิดความไม่พอใจ

ที่แม่ของลูกบ้านบอกว่านิติไปกันแกล้ง
นิติยืนยันไม่ได้กลั่นแกล้งลูกบ้านตามที่อีกฝ่ายหนึ่งอ้างอย่างแน่นอน
เอาไปฟังผู้จัดการนิติบุคคลหมู่บ้านเล่าหน่อยนะคะ แล้วส่วนที่เขาอ้างว่าทางทางนิติเนี่ยก็ได้มีการไปบอกกับรปภว่าให้มีการไปกลั่นแกล้งเขาอย่างนู้นอย่างนี้ นะครับ ไม่มีครับไม่เคยเลยครับ เขาไม่เคยเพราะ
เราไม่เคยไปยุ่งแต่ว่าถึงจะชนะคดีเรื่องของ ศาลฎีกาใช่ไหมครับเราก็ไม่ดำเนินการอะไรเพียงว่าแค่ทวงตามปกติจดจดหมายทวงตามปกติเองครับ แล้วพอไม่ได้พอถือว่าเขาเขาไม่ตอบรับมาแล้วก็ทำตามระเบียบตามกฎหมายว่า
ก็อายัดตามตามกฎหมายเองว่าอายัดที่ดินตามระเบียบ

ว่าถ้าเขาจะโอนจะ จะขายก็ต้องมาจ่ายค่าส่วนกลางก่อนตามตามกฎหมายครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็ทางนิติก็ไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าคลิปต่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
ในเฟซบุ๊กเขาแชร์กันเยอะมากเลย

ความอันตภัณฑ์ของลูกบ้านรายหนึ่งที่หมู่บ้านนี้
แล้วก็บอกว่าไม่จ่ายค่าส่วนกลางมาเป็นระยะเวลาหลายปี

ลูกบ้านรายนี้แพ้ก็เลยทำตัวอันทภาณ
แล้วบอกว่าให้แชร์กันต่อให้ไม่มีที่ยืนในสังคมด้วย
อันนี้ในโลกโซเชียลที่เขาแชร์กันนะคะ
เดี๋ยวแล้วตอนนี้เขามีที่ยืนในหมู่บ้านไหม

ผู้ชายคนนี้เขาไปพบพนักงานสอบสวน

แต่ก็เจ้าตัวเขาก็ยังไม่ได้ให้การใด

เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติม